เนื่องในวันแรงงานแห่งชาตินะครับที่วัดท่าไม้สมุทรสาคร

แต่ทีนี้คือเมื่อวานเนี่ยวันแรงงานแห่งชาติใช่ไหมคนมากันเยอะ
พอทราบข่าวว่าวัดท่าไม้จะแจกทุเรียนให้กินฟรีนะ
แล้วเตรียมไว้ตั้งกว่าเจ็ดตันเจ็ดพันกิโลกว่า
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับคนมากันเยอะแยะไปหมด
วันหยุดด้วยวันแรงงานแห่งชาติมาต่อแถวกันเพื่อจะกินฟรีทุเรียนเนี่ยนะครับ
ก็วัดท่าไม้ที่สมุทรสาครอำเภอกระทุ่มแบน
ก็จัดงานขึ้นภายใต้ชื่อกิจกรรมวัดท่าไม้ตอบแทนคุณแผ่นดิน
ก็เรียบร้อยดีฮะเขาก็แจกกันกินกันอะไรกันก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้มันมีกรณีเกิดขึ้นเมื่อเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์
จากผู้ที่ไปเข้าแถวต่อรับทุเรียน
เพราะมีคนบอกว่าเอ้าที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แจกฟรีนะเพราะว่าคนที่จะเข้าไปรับทุเรียนได้เนี่ยต้องไปทำบุญก่อน
หนึ่งร้อยบาทอืมทำบุญหนึ่งร้อยบาทแล้วแล้วก็จะได้คูปองค่ะ
พอได้คูปองก็มาต่อแถวต่อแถวแล้วก็ได้อ่าได้ทุเรียนหนึ่งเม็ด อืม
คือถ้าจะเอาอีกก็โอ้โหแถว ต้องไปต่อแถวใหม่ เป็นชั่วโมง แถมที่มาเนี่ย ค่ะ
โอ้โหทีนี้วัดท่าไม้เขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์สิค่ะ
เราก็ต้องหาความจริงครับว่าตกลงแล้วเออตกลงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
ต้องทำบุญก่อนหนึ่งร้อยบาทถึงรับคูปองแล้วไปต่อแถวถึงได้ทุเรียนได้แค่หนึ่งเม็ด
เสียค่าจอดรถอีกสี่สิบบาทเหรออ้าวอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำบุญ
ไม่ได้ให้ชิมฟรีกินฟรีนะสิ วันนี้ พระยานวิกรม
หรือว่าพระอาจารย์อุเทนสุริสาโรจ้าวาดวัดท่าไม้ได้ออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยท่านเจ้าวาดบอกว่า
ก่อนอื่นเลยก็เอาเป็นว่าขออภัยและขอโทษในความผิดพลาด
ล่าช้าความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยการจราจรติดขัด
สิ่งขาดตกบกพร่องในการจัดงานขอน้องรับความผิดพลาด
แล้วจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขสำหรับงานต่อต่อไปนี่อันนี้ท่านเจ้าอาวาสบอก
แต่รถก็ติดจริงอะดูดิเห็นไหมโอ้โหเนี่ยฮะคนไปกันเยอะแยะ
ทีนี้เรื่องคำชี้แจงต่างนะครับ พระอาจารย์อุเทนเจ้าวัดวัดท่าไม้บอกว่า
ที่บอกว่าต้องทำบุญก่อนหนึ่งร้อยบาทจึงจะได้คูปองไปแลกทุเรียน
ยืนยันว่าไม่จริง ทางวัดแจกทุเรียนให้กินฟรีจริง
ไม่มีการเสียเงินทำบุญอะไรทั้งสิ้น นี่นะฮะ ต่อมาเรื่องที่จอดรถ
อาจจะมาวัดต้องเสียเงินค่าจอดรถสี่สิบบาท เจ้าวัดวัดท่าไม้ยืนยันว่า
ไม่เป็นความจริงเช่นกันเพราะที่วัดมีที่จอดรถ
ให้กับญาติโยมอยู่แล้ว อืม แต่บางคนเนี่ยไปจอดในที่ของชาวบ้าน
ที่เอกชนซึ่งทางวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคือเขาอาจจะมีที่อยู่ใกล้วัด
จอดรถสี่สิบบาทจอดรถเท่าไหร่กี่บาทก็เข้าไปจอด
ซึ่งเจ้าวาดบอกว่าอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกับทางวัดเลยก็ไปจอดในที่เอกชนหรือว่าที่ของชาวบ้าน

ส่วนที่บอกว่าให้กินฟรีก็จริง
หรือว่าใครจะบอกว่าได้คูปองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
กินไม่อิ่มอะได้คนละแค่เม็ดเดียวบ้างภูเดียวบ้าง
ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าก็เนื่องจากทางคณะกรรมการเห็นว่า
ญาติโยมเนี่ยมากันเยอะมากก็เลยแจกให้คนละหนึ่งภูก่อน
หลังจากนั้นก็ไปรับของแจกอย่างอื่นที่วัด
ก็เตรียมไว้ให้อีกหลายอย่างมะม่วงก็มีไข่ไก่ก็มี
อาหารต่างก็มีใครไม่อิ่มก็ต้องมาต่อแถวรอคิว
เพื่อรับทุเรียนเพิ่มอย่างไรก็ตามจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ที่เกิดขึ้นทางวัดขอน้องรับแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดงานแจกทุเรียนให้กินฟรี
ใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะรีบดำเนินการให้
ในช่วงนี้แหละช่วงฤดูการทุเรียนจะได้เป็นการแก้ไข
ความผิดพลาดบกพร่องที่เกิดขึ้นให้ญาติโยมได้อิ่มอร่อย
สมกับความตั้งใจที่เดินทางมากัน สิ่งที่ขาดตกบกพร่องในการจัดงานอาตมาก็ขอน้อมรับความผิดพลาดแล้วก็จะรีบปรับปรุงแก้ไขนะลูกแต่ก็ทางวัดก็จะขอชี้แจงกรณีที่มีผู้โพสต์ ว่าทางวัดจะต้องให้ทำบุญหนึ่งร้อยเพื่อแลกคูปอง แล้วไปรับทุเรียนเนี่ยถึงจะได้ทานนะซึ่งขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง
ดังที่มีผู้โพสต์หรือไป ทำเป็นหัวข้อข่าวเพจ
ว่าวัดยกเลิกแจกให้ เลิกแจกฟรีต้องเสียเงิน
ซึ่งไม่เป็นความจริงเมื่อกี้บอกบอกเจ้าภาพไปแล้วว่า
เดี๋ยวจะขอจัดใหม่เดี๋ยวจะขอแก้มือใหม่นะลูก
ก็จะทำให้ดีใหม่แล้วก็จะรีบดำเนินการนะลูก
ให้ญาติโยมได้ทานให้อิ่มให้อร่อย
ให้สมกับความตั้งใจนะลูกที่โยมตั้งใจจะมา
เดี๋ยวพระอาจารย์จะรีบดำเนินการแล้วก็ขออภัย
เพราะว่าเมื่อวานติดภารกิจไปต่างประเทศ
ทำให้ไม่ได้เดินทางมาดูแลญาติโยม
ไม่ได้ต้อนรับญาติโยมเป็นอย่างดีต้องขออภัยสาธุโยม
ทางวัดเนี่ยกับท่านเจ้าภาพเนี่ย
ตั้งใจ จัดโครงการเนี่ยเพื่อ ตอบแทนคุณแผ่นดิน
แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ส่วนบรรยากาศภายในวัดวันนี้นะคะ
ก็มีประชาชนบางส่วนเดินไปเดินทางไปทำบุญตามปกตินะคะ
ทางวัดก็นำทุเรียนพันธุ์ต่างมากว่าหนึ่งตัน
ก็มาแจกให้คนกินฟรีอีกนะคะ
จากการสอบถามแม่ชีและพระสงฆ์ที่เต็นต์โรงทาน
ก็บอกว่าก็เป็นทุเรียนที่ญาติโยมบริจาคมาแล้วค่ะ
เห็นว่าเมื่อวานคนเยอะวันนี้ก็เลยเอามาสมทบ

อาจจะมีประชาชนมาต่อแถวรับทุเรียนฟรีเยอะไง
เป็นหมื่นคนมันก็เลยมีปัญหา
ในเรื่องของการแจกจ่ายเรื่องของการจัดระเบียบ
เข้าแถวอะไรแบบนี้อากาศร้อนด้วยอะไรด้วย
ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าคำชม
ยืนยันว่าไม่มีการเก็บเงินหนึ่งร้อยเพื่อแลกกับการกินทุเรียนฟรีนะคะ
วันนี้นอกจากทุเรียนมีมะม่วงมีไข่ไก่มาแจกฟรีด้วย
ประชาชนที่เดินทางไปทำบุญส่วนใหญ่ก็บอกว่าเมื่อวานไม่ได้ไป
พอรู้ข่าวจากเฟซบุ๊คว่าที่วัดแจกทุเรียนฟรีในวันแรงงาน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะแจกทุเรียนฟรีในวันนี้ด้วย
วันนี้ไปปุ๊บมีฟรีอีกวันหนึ่งดีใจมาก
ก็จะนำทุเรียนที่มาแจกก็เอาไปชิมนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกเอออร่อยดีนะคะรสชาติดีก็ประทับใจค่ะ
ก็ชี้แจงหลายข้ออย่างเช่นบอกว่า
วัดที่ทำการแจกทุเรียนฟรีไม่ได้ต้องการทำเพื่อทรัพย์สินเงินทองอะไร
เพราะเจ้าภาพก็มาร่วมบุญกันมากมายอยู่แล้วเวลามีงานอะไร
วัดไม่ได้ทำเพื่อ การตลาดแฝงผลประโยชน์ ทำเพื่อช่วยเหลือประชาชนจริง
จะได้กินทุเรียนกันไม่จำเป็นจะต้องไปทำการตลาดสร้างชื่อเสียงอะไร
เพราะทุกวันนี้วัดท่าไม้ก็มีลูกศิษย์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ดูได้จากสติ๊กเกอร์ที่มีรถติด
หรือว่าอยู่ตามสถานที่ต่างทุกจังหวัดต่างประเทศก็มี
แต่เยอะจริงสติ๊กเกอร์หลังรถอะไรแบบนี้เห็นบ่อยมาก